ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะมีตำรวจค่ะไปไล่ล่าจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัย
ยังเป็นผู้ต้องสงสัยนะเพราะไปเจอเขาอยู่ริมถนน
แล้วเขาก็มีท่าทีท่าทางพิรุษตำรวจขอตรวจค้น
ไม่ให้ตรวจค้นที่รถจักรยานยนต์วิ่งหนีเข้าป่าเข้าทุ่งนาไป
ตำรวจอ้าวมีหรือไม่มีไม่รู้แหละแต่ถ้าวิ่งหนีก็ต้องตาม
และในช่วงที่ตามไปเนี่ยนะคะยื้อยุดฉุดกระชากัน
เกิดอาการอุจจาระแตกอุจจาระแตนขึ้นมานะคะ
สำหรับตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้กลัวตำรวจจัดเลยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะตำรวจก็ต้องพาไปล้างเนื้อล้างตัวนะคะ
ไปดูความลำบากของตำรวจหน่อยตอนช่วงที่พาเขากลับเข้ามาที่โรงพักค่ะ
กันกลิ่นนะเขาบอกมันคล้าคลุ้งเลย
อุจจาระมนุษย์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ

ทำงานไปนะ ลำบากเนอะตำรวจเนอะ

เพราะว่าเจอยาบ้าเนี่ยนะคะเดี๋ยวผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
ชื่อว่านายราเชนพุ่มประสงค์อายุ สี่สิบหก ปี
ตำรวจควบคุมตัวมาในข้อหาเสพยาบ้าค่ะ

ตำรวจสายตรวจสพเมืองอ่างทองอ่างทองสองนายเนี่ย
ออกตรวจตราตามพื้นที่ไปถึงสะพานข้ามจวนผู้ว่า
นายราเชนคนนี้ไม่สวมเสื้อนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ท่าทีท่าทางมีพิรุธก็เลยขอเข้าตรวจค้น
นายราเชนไม่ให้ความร่วมมือค่ะ
ทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหนีไปเลยลงทุ่งลงนาไปเลยค่ะ
ตำรวจเห็นแบบนั้นไม่รู้แหละผิดไม่ผิดไม่รู้
แต่ถ้าวิ่งหนีมันมีพิรุษตามค่ะ
ตามไปจนทันเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากช่วงนั้น
และ ช่วงนี้เองค่ะตำรวจนายหนึ่งเป็นลม
พอเป็นลมปุ๊บนายราเชนหลุด
หลุดวิ่งหนีเข้าป่าไปอีกแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด
ชาวบ้านจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะและนำตัวส่งตำรวจ
แต่ช่วงนี้แหละช่วงที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะถูก
จะถึงมือตำรวจเนี่ยปล่อย อาวุธเคมีออกมา
ราดกันเลยทีเดียว อุจจาระแตกอุจจาระแตนเนี่ยนะคะ
นายราเชนหลังจากที่ตำรวจพาพามาถึงสถานีนะนะ
ก็ต้องพาเขาเข้าห้องน้ำไปล้างเนื้อล้างตัวนะ
แต่มันก็ยังมีกลิ่นอยู่เพราะว่ากลิ่นมันติดอยู่ที่กางเกงนะคะ
แต่เขาก็ต้องใส่กางเกงเนาะถ้าพาล้างเนื้อล้างตัวแล้วทิ้งหมดเขาก็ เออก็ล่อนจ้อนนะเนาะไม่ได้เนาะเขาให้การรับสารภาพว่าเสพยาบ้ามาสองเม็ดดื่มสุรามาด้วยเจอตำรวจตกใจค่ะทางตำรวจก็สอบสวนขยายผลดำเนินคดีตาม มันก็ล่อนจ้อนนะเนาะ
ขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเอาไปซื้อมาจากใครใครเป็นเอเย่นในพื้นที่อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
ส่วนตำรวจที่วิ่งไล่จับที่เป็นลมไปช่วงแรกเนี่ยนะคะ
อาการดีขึ้นค่ะตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็คือทำงานหนักข้ามวันข้ามคืนนั่นเอง

กันทั้งโรงพักเลยค่ะ วุ่นเลยนะคะ
มาถึงนี่เลยป่ะคะเนี่ยครับ
โชยมาเลย ทะลุจอมาเลย